การแข่งขันที่เขาว่ากันว่าแข่งกันเนี่ยนะ

ไม่แพ้ชาติใดในโลกในเรื่องของการแข่งขันเก็บมันเทศ
ฮะมันจะเมื่อยมือหรือเปล่า
ญาติโยมที่มาร่วมกันสวดมนต์ คุณเทศละมันไม่ได้เทศ มันเทศ
ไปดูการแข่งขันกันหน่อยนะครับที่ระยอง
อย่าแพ้คุณนะคุณนะคุณนะ

วันคริสต์มัสเหรอคุณ ไม่ใช่

เขียวแดง มีแดงด้วยนี่เป็นการเก็บมันเทศ
เป็นบรรยากาศนะครับการเชียร์แบบนี้แหละครับ
คือการแข่งขันเก็บมันเทศปีที่สิบห้าแล้ว

หลายปีติดต่อกันจัดทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็แข่งกันที่นี่ครับตำบลตาขันอำเภอบ้านค่าย
จังหวัดระยองครับเป็นแหล่งปลูกมันที่ใหญ่ที่สุด

เป็นรายได้เสริมและชาวบ้านที่นี่โอ้โหสามัคคีกันจริง
ลงทุนช่วยกันลงแขกปลูก

ก็ทำให้เกิดความรักความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชนและหมู่บ้าน
ในการแข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่การปลูกมัน
ต้องขุดขุดดินเปิดพื้นที่
แล้วก็มีกองเชียร์เป็นกำลังใจอย่างไม่ขาดสาย
แล้วก็มีคนที่คอยเอาจอบขุดนะครับ

ถ้าฟันยื่นออกมาก็ใช้แทนได้จะบ้าเหรอ

พอเก็บก็จะทำการถาง
แต่ละคนก็ถางถางกันอย่างมืออาชีพ

นำมาล้างแล้วก็บรรจุใส่ถุงอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
เขาบอกว่างานนี้ใครที่เก็บขึ้นมาแล้วก็ทำน้ำหนักได้เยอะที่สุดเนี่ย

เขาสามารถเก็บได้ถึง เจ็ดหมื่น ตัน
นี่คือผลผลิตที่เก็บได้ในปีนี้นะครับ
ก็ทำให้มันเทศตาขันมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดระยองเลยทีเดียวล่ะครับ ไปทานมันเทศผมบอกเลยมีประโยชน์นะสำหรับมัน
ก็มีทั้งคาร์โบไฮเดรตวิตามินเอวิตามินซีแคลเซียมก็มีแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเบต้าแคโรทีนก็มีอีกด้วย
เพราะฉะนั้นพอทานเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงป้องกัน
ป้องกันเลยป้องกันโรคท้องผูกระบายถ่ายคล่อง
แล้วก็รักษาโรคเบาหวานและยังรักษาแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วย

คือบางคนไม่รู้คิดว่ามันมีประโยชน์

จริงแล้วมีสารอาหารต่างมากมายเลยนะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันดี

เพื่อให้ชาวสวนหรือว่าเกษตรกร
เขามีส่วนร่วมไงได้สนุกสนานกันด้วย
หลังจากที่เคร่งเครียดกับการปลูกต่างมาอย่างยาวนานแล้วนะคะคุณผู้ชม